เอาล่ะในช่วงนี้โอ้โหนิวนาว

ช่วงนี้ผมมีนวัตกรรมใหม่มานำเสนอ

กับเรื่องของเส้นผม
แล้วก็อาจจะพัฒนาเป็นหลักล้าน

อ๋อดิฉันตอนเด็กกินอาหารปลา

เป็นเรื่องของผู้ที่มีปัญหาเรื่องของเส้นผม

คุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมมีวิธีมานำเสนอ
เขาบอกว่าเป็นวิธีสูตรโบราณไม่ต้องจ่ายพงจ่ายแพง
ใช้แค่ใบฝรั่งเท่านั้น
ใบฝรั่งบ้านเราเนี่ยนะ ใช่แล้วครับ
นายนพรัชพานทองอายุสี่สิบสี่ปีคนนี้ครับ
อาชีพรับเหมาก่อสร้างเป็นชาวอำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรี
ก็บอกว่าสูตรในการต้มใบฝรั่งสด
แล้วนำน้ำที่ได้ไปฉโลมศีรษะที่มีผมบางค่อนข้างไปทางร้าน
ประมาณนั้นไปชะโลมเอาไว้ภายในระยะเวลาเพียงแค่แปดสัปดาห์เขาว่าอย่างนั้น
เห็นผลทันทีมีเส้นผมขึ้นหนาตากว่าก่อนหน้านี้ครับ
วิธีการเลือกก็คือจะเลือกใบฝรั่งที่ไม่แก่มากนัก
นำไปใช้เพียงยี่สิบใบ ล้างน้ำให้สะอาดก่อนนะ อา
แล้วใส่ลงไปในภาชนะที่จะใช้ต้มใส่น้ำแค่พอท่วมใบฝรั่งครับ
ตั้งไฟต้มให้เดือดประมาณยี่สิบนาทีตักใบฝรั่งออกครับ
แล้วปล่อยให้น้ำมันเย็น อ๋อต้องปล่อยให้น้ำเย็นนะ
ถ้าน้ำร้อนลาดลงไปบนหัวชะลมหัวพองครับไม่ได้ครับต้องรอให้เย็น ก่อนนะคะ
ใช่แล้วครับจากนั้นครับนายนพรัชก็สาธิตให้ดูว่าเขาทำกันอย่างไร

แค่นี้ครับเหยาะ เมื่อก่อนหัวล้านเดี๋ยวนี้มีผมขึ้น ชโลมนี้ครับแล้วก็ลูบแค่นี้นะครับ แค่นี้เองไม่มีอะไรเนี่ยแล้วก็นอนหัวโล้นเลย ล้านเลยล้านหมดหัวเลย ล้านยันทั้งหลังเลย อ่าทำอย่างที่พี่เขาแนะนำให้ดูนี่แหละอย่างเมื่อสักครู่นะครับ
เวลาชะโลมไปเนี่ยนะอย่างหนึ่งที่ควรจะระวังเลย

ขนมันขึ้นเต็มหน้ายุ่งเลยทีนี้

คนที่หน้าไม่ได้ยาวขนาดนั้น
จริงเขาบอกอย่างนั้นว่าถ้าเกิดเอาชะโลมไปที่ผมน้ำอาจจะไหลลง

พอไหลลงไปที่หน้าที่ตาที่คิ้วที่อะไรไอ้ส่วนที่เราไม่อยากให้มันขึ้น

ทีนี้ถ้าขึ้นมาขนเต็มหน้านี่ยุ่งเลยนะ
เนี่ยเสยขึ้นไปนี่อย่างนี้
แล้วก็โปะรูปตามในภาพที่เห็นนี่แหละครับ

ทำแล้วทำทุกวันผมเลยมีแบบนี้นี่ไง นี่ไง

เขาบอกว่าสูตรนะครับสูตรไอ้ใบฝรั่งสดที่มาต้มชะโลมแก้ศีรษะบางเนี่ยนะครับ
บอกว่าได้มาจากแรงงานชาวกัมพูชาที่รู้จักกัน
เพราะว่าคนนี้แรงงานชาวกัมพูชาคนนี้นะครับตอนแรกผมบางไง ไป
มาเจอกันอีกทีผมขึ้นเฮ้ยทำยังไงเลยไปถามเขา
เลยได้สูตรแบบนี้มาแล้วพี่แกบอกว่าเอามาลองทำแล้ว
แล้วได้ผลอย่างที่เห็นเนี่ยผมแกเริ่มขึ้นนะแต่ก่อนเนี่ยล้านกว่านี้เยอะเลย
แล้วที่สำคัญคุณผู้ชมครับเรื่องนี้นะครับสามารถไปหาดูได้ทางอินเทอร์เน็ตนะ
ใช่ทางเว็บไซต์ไทยรัฐออนไลน์ของเรา
ใช่ในคอลัมน์ของนายเกษตรครับก็จะมีพูดเกี่ยวกับเรื่องราวเรื่องนี้เอาไว้ด้วย
ลองหาอ่านดูได้นะว่ามันมีข้อมูลข้อมูลที่เป็นเรื่องจริงอย่างไร
เดี๋ยวไปดูกันแล้วก็สามารถนำมาประยุกต์ใช้
สำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องของศีรษะบางอันนี้แนะนำนะ
ใบฝรั่งนี้ก็มีประโยชน์เยอะเหมือนกันนะคุณ
สมัยก่อนจำได้ว่าเขาเอามาแปลงฟันใช่ไหม

ไม่ใช่คนละวิธีฝรั่งวิตามินซีเยอะไป

อย่าไปทำตามน้องใบตองถ้ามาถูฟันแล้วไม่ต้องไปถูหัวครับ

ยังพูดไม่จบถ้าถูฟันปุ๊บถูมันจะไม่ขึ้น
ต้องทำตามวิธีที่คุณชนะบอกแล้วมันจะขึ้นลองดู
ลองดูไม่เสียหายนะไม่ได้สิ้นเปลืองอะไรมากมายด้วย
ของธรรมชาตินะคะก็ปลูกฝรั่งกันก็เอามาใช้ได้
ผลก็กินใบก็เอามาบำรุงผมกันไปนะคะ